แต่ว่าข่าวที่นำเสนอค่อนข้างตรงกันข้ามเลยล่ะ
ก่อนหน้านี้เคยนำเสนอไปแล้วในอินเดียมีผู้ชายถูกรถชน
ยังไม่เสียชีวิตนะคะแต่คนผ่านไปผ่านมาไม่มีใครช่วยเลย

คราวนี้มาอีกแล้วแต่คราวนี้โหดกว่า
เป็นครูสาวชาวอินเดียแล้วเกิดขึ้นกลางกลางกรุงนิวเดลีเมืองหลวงเลยนะคะ
ถูกแทงอะถูกรุมแทงอยู่กลางเมืองเลย

ไม่มีใครเข้าไปช่วยเธอเลยจนเธอเสียชีวิต
ในอินเดียเขาก็เลยนำเสนอคลิปนี้ให้ดูกันจะเลยนะคะ
ครูสาววัยยี่สิบสองปีชื่อว่านางสาวกรุณา

อยู่มีผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา

กระหน่ำแทงไม่ยั้ง ยี่สิบสอง แผลด้วยกัน
แล้วก็ยังเอาก้อนหินฟาดเข้าที่ศีรษะ
ซ้ำอีกหลายครั้งก่อนที่จะขี่รถหนีไปจากที่เกิดเหตุ
รายงานข่าวบอกว่าครูคนนี้เนี่ยเสียชีวิตคาที่นะคะ

ตอนเกิดเหตุเนี่ยคนก่อเหตุมีคนเดียวนะคะ

ก็คือคนเดินเท้าเดินถนนที่เดินผ่านไป

ไม่มีใครเข้าไปช่วยแม้แต่คนเดียวจริง

พอหลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจไปจับตัวคนร้ายได้แล้วนะ

คนร้ายเป็นเพื่อนบ้านที่แอบชอบครูสาวคนนี้มาโดยตลอด
แต่พอตัวเพื่อนบ้านแต่งงานไปเนี่ย

ตีตัวออกห่างซึ่งก็ถูกแล้วอะเนาะ

ไม่พอใจที่ผู้หญิงเขาตีตัวออกห่างเพราะตัวเองแต่งงานแล้ว

เตะทั้งเอาของแข็งฟาดศีรษะฟาดลำตัว
จนเขาเสียชีวิตคาที่

ถ้าผู้ชายที่เดินผ่านไปผ่านมาหลายคนรวมกันช่วยเนี่ย

อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องกลับมาคิดกันเยอะ
ไตรตรองกันเยอะว่ามันเกิดอะไรขึ้น